จริงนอกจากเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงแล้ว
เราก็ยังดูความคืบหน้าเรื่องการช่วยทั้งสิบสามชีวิต
เรื่องการสูญเสียของอดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ

ยังมีอีกสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ในรายการเราก็จะเกาะติดกันด้วย
ก็คือกรณีเรือล่มที่ภูเก็ตเมื่อวานช่วงเย็นนี้

เราก็ยังค้นหาอีกสี่สิบชีวิตที่ศูนย์หายไป

ในการไปพบไปเจอทั้งผู้รอดชีวิต
แล้วก็ผู้เสียชีวิตที่อยู่ใต้น้ำด้วยนะครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สูญเสียเช่นเดียวกันนะครับ
วันนี้หลายคนเอาสามเรื่องนี้มาอยู่ด้วยกัน
บอกว่าโอ้โหทำไมเราสูญเสียไปหลายคนเหลือเกินนะ
ใช่ค่ะบางคนบอกว่าฟังข่าวแล้วใจห่อเหี่ยว

เพราะฉะนั้นค่ะการส่งกำลังใจยังทำได้เหมือนเดิมนะคะ
ผ่านทางไลน์หน้าจอของไทยรัฐทีวี
เรามาดูความคืบหน้าเรื่องของการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงกันก่อนนะครับ
เพราะว่าทีมข่าวของเรายังคงปฏิบัติงานรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
ติดตามรายงานสดมาจากถ้ำหลวงจากคุณยุธยาตุ้มมี
รายงานสดจากพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับเชิญครับ

ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากช่วงสายที่ผ่านมาอยู่ที่บริเวณวนอุทยาน
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับเมื่อได้ทราบข่าวการสูญเสียเจ้าหน้าที่อดีตหน่วยซิล
ที่เข้าไปปฏิบัติงานภายในถ้ำหลวงได้เสียชีวิตลงนะครับ
ทุกคนก็มีความโศกเศร้านะครับ
หลายคนก็ถึงกับร้องไห้ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ว่าตลอดทั้งวันวันนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มกำลังเหมือนเดิมครับ
โดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับพลเรือเอก
ขออภัยครับพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ
โดยระบุว่าการปฏิบัติงานของหน่วยซิลเมื่อคืนที่ผ่านมา
จ่าเอกสมานกุกุนันอายุ สามสิบแปด ปี อดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
ซึ่งเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ สามสิบ ปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุฝ่ายรักษาความปลอดภัยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับ
ได้เสียชีวิตขณะปฏิบัติงานในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขณะเข้าไปวางขวดอากาศหลังทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ระหว่างกลับก่อนถึงโถงที่สามก็เกิดหมดสติเวลาประมาณตีหนึ่ง
โดยคู่บัดดี้พยายามทำการประถมพยาบาลในเบื้องต้นแต่ไม่เป็นผล
จึงพากลับมาที่โถงสามแล้วก็พาออกมาบริเวณหน้าถ้ำในเวลาประมาณตีห้า
ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ซึ่งผู้บัญชาการหน่วยซิลเองก็ย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่หน่วยซิลทุกคน
ไม่เคยทำงานโดยที่ไม่มีแผน
เพราะว่าถูกฝึกมาเพื่อให้ทำงานภายใต้สภาวะความกดดันอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ก็ยอมรับนะครับว่าภารกิจครั้งนี้
หินจริงๆแล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อนถือว่าหนักพอสมควร
แต่ยืนยันนะครับว่าทุกคนไม่เสียขวัญกำลังใจ
และกำลังพลยังคงทำงานช่วยเหลือน้องๆทีมหมูป่าเหมือนเดิม
เพื่อให้ภารกิจลุล่วงแล้วก็เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตไปสูญเปล่าครับ
ในภาวะนี้เราก็ไม่เคยเจอ
แต่ด้วยภารกิจที่เราต้องปฏิบัตินะครับ เราก็ต้องทำ
แต่เราไม่ได้ทำด้วยความบ้าบินนะครับเราไม่ได้ทำโดยไม่มีแผน
ตามที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านั้นว่า เราจะรออะไรต่างๆนี่ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าสถานการณ์ต่างเนี่ย มันบีบคั้นนะครับ
เดิมเราก็คิดว่าน้องๆที่เราเจอแล้วเนี่ยสามารถประทังชีวิตอยู่ที่นั่นได้นาน
แต่ปัจจุบันเนี่ย อะไรต่างๆเปลี่ยนไปนะครับ
เรามีเวลาก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ
จากการปฏิบัติงานของหน่วยนั้นเราดำเนินการต่อนะครับ
เรานั้นฝึกมาเพื่อให้ทำงาน ในภาวะความเสี่ยงตลอดเวลานะครับ
ดังนั้นในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการ เจ็บป่วยนะครับ
หรือไม่ว่าแต่เป็นการเสียชีวิตเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราต้องเผชิญตลอดเวลาอยู่แล้วครับ

ผมก็ขอเรียนให้ท่านทราบนะครับ
ก็ขอยืนยันว่า เราไม่เคยเสียขวัญนะครับ
กำลังพลของเรายังคงฮึกเหิม
กำลังพล พี่น้องเราเนี่ย ที่เสียชีวิตไปเนี่ย

ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นอกจากมีหน่วยซิล
ปฏิบัติหน้าที่หัวหมูทะลวงฟันก็คือทำงานส่วนล่วงหน้าไปแล้วนะครับ

มาทำหน้าที่เป็นส่วนสนับสนุนเหมือนกันกับจ่าเอกสมานนะครับ
ที่มาอาสาสมัครช่วยงานในการวางขวดอากาศ
ขณะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
ทุกคนบอกว่าหลังทราบข่าวนี้ก็แทบช็อกเหมือนกันครับ
บางคนบอกว่าพอทราบข่าวแล้วก็ร้องไห้เลยทีเดียว
มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่หน้าถ้ำนะครับบอกว่าปกติเนี่ยก็เคยเห็นจ่าสมานทำงานอย่างขยันขันแข็งแล้วก็มีอุปนิสัยร่าเริง
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ก็ยอมรับว่าการทำงานด้านในเนี่ยสาหัสจริงๆ
แต่ว่าทุกคนก็ยังคงมีกำลังใจที่ดีนะครับมุ่งมั่นจะนำพา สิบสาม ชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
แสดงความรู้สึกเสียใจนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ไม่อยากให้มันเกิด
ก็ เราก็คอยเตือนทีมของเราทุกคนแล้วก็ทีมที่มาร่วมครับว่า ทำงานก็ขอให้ให้เซฟตัวเองแล้วก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังครับ
ครับเช็คตรวจสภาพความพร้อมของทุกทีมให้นะครับเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
พวกเราทุกคนนะคะ ก็เมื่อเช้าที่ได้รับทราบข่าวค่ะ พวกเราทุกคนก็ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่าเรารู้ว่าทุกท่านที่มาที่นี่ค่ะทุกท่านเนี่ยเป็นผู้เสียสละเป็นฮีโร่ที่อยู่ในดวงใจของเราทุกคนนะคะ
ซึ่งในนามของพวกเราทางทีมงานจิตอาสาของเทศบาลตำบลแม่สายนะคะ เมื่อเช้าทุกคนนะคะ ก็พูดกันถึงเรื่องนี้แล้ว บางคนก็ถึงกับร้องไห้ก็มีนะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะที่ท่านเสียสละมาช่วยเราแล้วก็ขอให้ ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ เป็นกำลังใจให้คนที่ยังทำงานอยู่ที่นี้ต่อไปนะคะแล้วก็พวกเราทุกคนก็จะช่วยกันทำงานต่อไปค่ะ
ส่วนภารกิจเร่งด่วนในวันนี้ที่จะต้องทำนะครับก็คือเร่งนำท่ออากาศยาว สี่ กิโลเมตร ต่อไปให้ถึงเนินนมสาวที่ สิบสาม ชีวิตอาศัยอยู่นะครับโดยผูกสายสื่อสารติดไปพร้อมๆกัน
ส่วนด้านบนเนี่ยนะครับวันนี้พบว่ายังคงมีเฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อใช้เครื่องมือในการหาพิกัดให้ตรงกับเนินนมสาวโดยมีหน่วยรบพิเศษ มีตำรวจตระเวนชายแดนทหารคอยลาดตระเวนอยู่บนเขาเพื่อหาปล่องหรือว่าโพรงนะครับโดยภารกิจนี้ทำมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็พบว่า เจอโพรงเยอะเหมือนกันแต่แต่ตันทุกโพรงนะครับจะมีบางโพรงที่น้ำเนี่ยไหลเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็ทำการเบี่ยงทาง
ต้องบอกว่าสำหรับวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะให้ทันต่อสภาพอากาศเพราะว่าวันนี้เองก็มีฝนตกลงมาโปรยปลายประมาณ สิบนาฬิกาแล้วก็ประมาณบ่ายโมงก็มีตกหนักมาสักพักหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้รับรายงานจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า เพราะฉะนั้นทั้งทุก
หน่วยงานนะครับก็จะต้องเร่งมือเพื่อที่จะพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาให้ได้โดยเร็วนะครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ